เอาล่ะคุณผู้ชมฮะมาถึงช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทย

ที่มีผู้ป่วยผู้ติดเชื้อจำนวนมากขึ้นไปเรื่อย
รวมถึงการเจรจานำเข้าวัคซีนต่าง

ติดตามได้จากอาจารย์สุภาพครับสวัสดีอาจารย์ครับ

เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่
ความเคลื่อนไหวประเด็นที่เกี่ยวข้องกับโควิด
อยู่ในภาวะน่าตกใจน่ากังวลมากขึ้นทุกวัน
เกิดคำถามตามมามากมายว่าสถานการณ์มันจะไปถึงไหน
อนาคตวันข้างหน้าเราจะอยู่กันยังไง
ทั้งเรื่องความปลอดภัยกับผลกระทบที่ตามมาเรื่องการทำมาหากิน
ลองไล่เรียงดูแต่ละจุดแต่ละประเด็น
เอาเรื่องสถานการณ์ติดเชื้อก่อน
ตัวเลขที่แถลงเมื่อวานเนี่ย
ก็น่าตกใจแล้วนะครับเพราะติดเชื้อใหม่ ห้าพันเก้าร้อยสิบห้า คน

ตัวเลขที่แถลงใหม่วันนี้

แล้วพอไปเจาะดูตัวเลข

ตัวเลขผู้ที่ป่วยใส่ท่อช่วยหายใจ

แนวโน้มที่ฟังจากวงการแพทย์หลายคน
ที่เขาติดตามสถานการณ์ในภาพรวม
เขาดูสถิติการระบาดย้อนหลัง

เป็นสถานการณ์ที่เดินมาถึงจุดที่

ทุ่มเทสรรพกำลังเท่าที่มีอยู่

ไปมากกว่านี้แต่ว่าคงจะยาก
การตรวจเชิงลุก ตอนนี้ ทำคันกระท่อนกระแท่น
โรงพยาบาลบางแห่งงดไม่ยอมรับตรวจ
เพราะถ้าตรวจเจอโรงพยาบาลเหล่านั้นต้องรับผู้ป่วยติดเชื้อไว้
แต่เขามีปัญหาเรื่องเตียงไม่มีเขาก็เลิกตรวจ
แม้กระทั่งที่ตรวจเป็นกลุ่มเป็นก้อน
ตรวจแล้วก็ไม่ยอมแถลงผลตรวจยกเลิกการแถลงผลตรวจ
ก็เลยทำให้เราคิดว่า
ปัจจัยสองสามอย่างนี้ทำให้ตัวเลขติดเชื้อจริง
ที่สบคแถลงเป็นรายวันกับตัวเลข
ที่สวบคอแถลงเลิกติดเชื้อไม่น่าจะเหมือนกัน

รวมทั้งตัวเลขผู้เสียชีวิตจริง

น่าจะมีมากกว่าที่แถลง

สถานการณ์ของวัคซีนและการฉีดวัคซีน

เพราะกระท่อนกระแท่นยักแย่ยักยันอยู่เหมือนเดิม

เจอโรคเลื่อนเหมือนเดิมครับ
แล้วยิ่งตอนนี้คนเขากลัวการติดเชื้อ

เขารอฉีดวัคซีนกันทั้งบ้านทั้งเมือง
พอเจอขึ้นเดือนใหม่เขาก็คิดว่า

เพราะเขาได้ยินมาว่าเดือนกรกฎาสิงหา
จะส่งวัคซีนให้เดือนละสิบล้านโดส
เอ้ามันก็พอสิสิบล้านโดสเนี่ย

เพราะฟังจากคุณหมอนครเปรมศรี ท่านเป็นผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนแห่งชาติ
ท่านแถลงยอมรับแล้วนะครับ ว่าเดือนนี้คือเดือนกรกฎาคมและเดือนหน้าคือเดือนสิงหาคม
บริษัทแอสตราเซเนกา จะทยอยส่งมอบวัคซีนให้รัฐบาลไทย เพียง เดือนละ ห้า ล้านโดสเท่านั้น
ไม่ใช่สิบล้านโดสแล้ว เดิมเนี่ยวางแผนกันว่า เดือนละสิบล้านโดสตั้งแต่กรกฎาสิงหากันยา ตุลาถึงพฤศจิกาห้าเดือนเนี่ยเดือนละสิบล้านโดส
เอ้ามันก็ได้เดือนละสิบล้านโดส สี่ห้าเดือนก็ห้าสิบล้านโดสก็อุ่นใจสิครับ
อ้าวแล้วทีนี้ทำยังไงล่ะ นอกเหนือจากจะลด เหลือ เดือนละห้าล้านโดสแล้วเนี่ย
ยังจะส่งแบบทยอยส่งเสียอีก คือส่งแบบกระปีกระปลอยอะ
แล้วถ้าเป็นแบบนี้ก็จะส่งผลต่อแผนการฉีดวัคซีนต่อไปอีก
คือฉีดกันได้ไม่เต็มที่ ไอ้ที่นัดนัดกันไว้เนี่ยก็เลื่อนกันไปเป็นลูกละนาด
มันก็สับสนวุ่นวายกระสับกระส่ายหงุดหงิด
เพราะว่าคนเขาอยากฉีดวัคซีนเพื่อจะสร้างภูมิคุ้มกันอย่างน้อย ก็ดีกว่าไม่ฉีด
เจอข่าวแบบนี้เข้าเขาก็เซ็ง โดยเฉพาะคนที่ควรจะได้ฉีดสิบล้านคนในสองเดือนนี้
ที่ถูกเลื่อนถูกเท ก็จะต้องลุมสวดรัฐบาลต่อไปอีก
มันเกิดอะไรขึ้นเหรอครับเนี่ย
จะไม่ใช่บริษัทของคนไทย
แต่ว่าไอ้โรงงานที่ฝรั่งเขามาจ้างผลิตเนี่ย
เป็นโรงงานที่อยู่ในเมืองไทยนี่ครับ
ทำไมอำนาจการต่อรองการเจรจาใดจึงตกเป็นเบี้ยล่างเขาอย่างนี้
โดยเฉพาะการเจรจาต่อรองเรื่องของสัญญา
มีรายงานว่าสัญญาที่เซ็นกันไว้เนี่ย
ไม่ได้ระบุจำนวนส่งมอบวัคซีนในแต่ละเดือนไว้ให้ชัดเจน
เมื่อไม่ได้ระบุการส่งมอบไว้อย่างชัดเจน
พอบริษัทเขาส่งมอบไม่ครบตามข้อตกลง
เราก็ไม่สามารถเรียกร้องค่าเสียหายใดได้เลย

มีสัญญาซื้อขายอะไรบ้างครับเนี่ยที่ทำกันแบบนี้
แม้กระทั่งการรับจ้างทำของสั่งงาน
เงินเป็นหมื่นเป็นแสนหลักหมื่นหลักแสน
เขายังมีสัญญาส่งของเลยครับ
ว่าส่งได้ภายในเท่านั้นกี่ชิ้นภายในวันนี้กี่ชิ้น
นี่วัคซีนเรื่องใหญ่ขนาดนี้เอ๊ะทำไมสัญญาเป็นอย่างนี้
ส่วนวัคซีนตัวอื่นหรือวัคซีนทางเลือก
วันนี้ก็มีประเด็นให้ชาวบ้านงงกันต่อไปอีก
จากบรรดาหมอส่วนหนึ่งที่เข้าใจกันว่า
การพิจารณาเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการจัดซื้อวัคซีนยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้
การกระจายวัคซีนไปที่ไหนยังไงเนี่ย
ไม่รู้ใครพูดแต่พูดให้เข้าใจว่าเป็นเรื่องของคณะกรรมการชุดหนึ่ง
ที่มีหมอเป็นกรรมการพิจารณาตัดสินใจ
พูดง่ายก็คือผิดถูกยังไงเป็นเรื่องของหมอที่เข้ามาเป็นคับประการ
เอาแล้วยังไง วันนี้มีหมอสามคน ที่เป็นกรรมการชุดที่ว่านี้
เรียงหน้าออกมาตอบโต้ชี้แจงเลยครับ คนที่หนึ่ง
แพทย์หญิงกุลกัญญาโชคภัยบูลกิจ คนนี้เป็นใครฮะ
เป็นผู้อำนวยการศูนย์วิจัยคลินิกคณะแพทย์ศิริราช
เพจที่เขาเอามาลง ขึ้นว่าเพลีย ไม่เคยมีส่วนในการตัดสินใจเรื่องการจัดหาวัคซีน
เป็นแค่นักวิชาการให้ข้อมูลเท่านั้น ไม่มีอำนาจอะไร
รบกวนบอกต่อกันด้วยนะว่า

ถ้าหมอสามคนสามารถสั่งวัคซีนได้ก็ดีนะสิ

นายแพทย์ทวีโชธพิทยาสุนนท์
ท่านเป็นผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการโลกติดต่อแห่งประเทศไทย

อาจารย์ทั้งสองท่านกับผมไม่เคยขายตัวหรือขายวิญญาณ

พร้อมกันนั้นยังอดสูใจที่หมอเชื่อเรื่องแบบนี้
หรือแต่งเรื่องแบบนี้ขึ้นมา
และจะไม่เสียสมาธิในการร่วมมือกับพวกเราในการต่อสู้กับโรค
ที่ไม่รู้จะจบลงเมื่อไหร่
และคนที่สามหมอคนดังเลยครับ

คุณหมอยงบอกว่าตามข่าวที่ว่าการพิจารณาเรื่องวัคซีน
มีหมอสามท่านมีอำนาจตัดสินใจเลือกวัคซีนไม่เป็นความจริงครับ
โดยเฉพาะช่วงที่ผมอยู่ในการประชุม
จะพูดเชิงวิชาการถึงวัคซีนทุกตัวครับ

นี่คืออาการทนไม่ไหวของคนเป็นหมอ

อาชีพคนเป็นหมอเนี่ยเขาไม่ชอบ
เขาไม่ถนัดที่จะต้องออกมาตอบโต้มาโต้แย้งมาชี้แจงอะไรหรอก

แล้วพอเหลืออดก็ปรากฏออกมาอย่างที่เห็น
ขีดเส้นใต้วันนี้อยากจะบอกว่า
ฝากไปถึงผู้บริหารที่เกี่ยวข้อง
กับการแก้ปัญหาเรื่องโควิดเรื่องวัคซีน
ว่าในภาวะที่เราต้องต่อสู้กับสงครามโควิด
อาชีพที่เหน็ดเหนื่อยมากที่สุดเราก็รู้กันใช่ไหมครับว่า
หมอ พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์
แค่เขาเหนื่อยกายก็สุดจะแบกรับอยู่แล้ว
อย่าให้เขาต้องเหนื่อยใจเพิ่มขึ้นมาเลยครับ
ใครจะมีผลประโยชน์แฝงเล่นอยู่ใดกับใครเรื่องอะไร
หรือไม่มีประโยชน์ตรงไหนยังไงก็เชิญไปฟาดฟันกันเอง
แต่อย่ามาโยนบาปโยนขี้ใส่หมอ
หมอไม่ทนเมื่อไหร่จบแห่กันเมื่อนั้น
หมอล้มเมื่อไหร่ระบบสาธารณสุขก็ล้มเมื่อนั้น
เมื่อสักครู่นั่งดูข่าวที่คุณบุ๊คคุณน้ำแข็งรายงาน
เรื่องพยาบาลที่ไหนล่ะโรงพยาบาลบ้านแพ้ว
เป็นลมล้มพับคางานเนี่ย
ในคลิปเขาเขียนว่าเสียงที่ไม่สำคัญ
ดังแค่ไหนก็เบา พยาบาลลมจับ
ต้องคลานออกมาจากห้องผู้ป่วยโควิด
ก่อนจะพบว่าเธอติดเชื้อด้วย
ดูสิครับไม่รู้จะพูดยังไง
นาจใจจริงนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ
คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะ